ของด่านลิงด่านลอยมาที่จังหวัดชนบุรี
เจ้าของฟาร์มไก่ชนโมโหมาก

มีขโมยจะไปกินไก่เขา
โมโหตีไปสามที
แล้วก็ยืนเฝ้ารอให้ตำรวจมาจับนะฮะ
เอาไปดูหน้าตาหัวขโมยหน่อยคุณผู้ชมครับ
เห็นไหมพี่เห็นไหม กินไก่ตัวเบลอเลย
ท่ออะ มันอยู่ในท่อเนี้ย ตีหัวไปสามสี่รอบอะ อ่า พี่อะนะ

ไก่ที่ตายไก่อะไรอะพี่ไก่ชนหรือไก่ ไก่ชนดิ
แม่ไก่ชนตัวเมีย ตัวเมีย

เออ อยู่ในท้องมันแล้ว

ก็ไปยืนลงไปจากลงไปในท่อระบายน้ำนะครับ
ก็จะไปเฝ้าที่บริเวณปากท่อนะครับ
ไม่ให้งูนั้นเลื้อยออกไปไหนหนีไปไหน

งานนี้ยังไงยังไงต้องเอาตัวมันออกมาให้ได้นะครับ
แต่ก็ดูแล้วถ้าจะไปไม่รอดนะครับ
เพราะว่าหลักฐานคาท้องไก่ตัวใหญ่เบอร์เลอร์อยู่ในท้องเลยนะครับ
เนี่ยพี่อยู่เลยนะยังอยู่ เห็นสิเนี่ย งานนี้ตำรวจไม่
เป็นตัวงูเหลือมนะฮะกู้ภัยมาแทนนะฮะ
พี่เจ้าของไก่โมโหมากนี่ลงมาเลย
ขอไปจับมันตีหัวไปสามทีนะฮะ
ไก่อยู่ในท้องมันแล้วมันไปไม่ได้แล้วมันอยู่ในท่อเนี่ยนะฮะ
พี่เสื้อฟ้าชื่อว่าคุณมนตรีเถื่อนหินอายุห้าสิบสองปีเจ้าของไก่
เขาบอกโกรธมากเลยมากินไก่แม่พันธุ์ทำไมเป็นไก่ชนด้วยเนี่ยครับ
เขาก็ยืนเฝ้าเขาบอกตีหัวไปสามทีมันเลื้อยมากินไก่อะโมโห
ก็เลยแบบต้องการจับให้ได้มันไปซ่อนตัวท่อระบายน้ำนะฮะ
เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบล เขตอุดมศักดิ์ของสัตหีบชลบุรีก็
เข้ามาช่วยจับไล่ต้อนออกมาให้มันอยู่ที่ปากท่อ
ปากแบบนี้ท้องป่องใช่กินไก่เข้าไปนั่นน่ะ
นั่นน่ะอยู่ตรงนั้นแล้ว นะครับ
ท้ายจับมาได้แต่โดยดีครับนะพร้อมของกลางไก่ตัวแม่
มันอยู่ในท้องเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชม

เพราะพี่เขาตีหัวมันไปสามทีหัวแตกกรามแตกด้วย

เจ้าของไก่ตีปากตีหัวมันกามหักเลยปากมันต้องอ้าแบบนี้
เบื้องต้นก็ต้องรักษางูด้วยครับด้วยการใส่ยารักษาแผลให้มันก่อน
เฮ้ยมันกินตัวใหญ่มากขนาดนี้เหรอ
นั่นไงนั่นไงนั่นไงมันขยายได้ไงมันเป็นไก่แม่พันธุ์ของเขา
แล้วก็โดนเจ้าของตีกามหักกามแตกอ้าปากหุบไม่ได้
สุดท้ายรักษางูก่อนครับแล้วก็ต้องปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปแหละครับ
เจ้าของไก่บอกว่าก็เลี้ยงไก่แม่พันธุไก่ชนไว้หลายตัวเตรียมเฉพาะไว้ขาย
ตัวมันก็แพงแต่ละตัวราคานี่หลักหลักพันหลักหมื่นนะฮะเขาว่างั้นนะ
ตัวที่กินไปกำลังโตได้ที่เลยแต่ต้องกลับมาเสียให้กับงู
มันเขมือบเข้าไปแบบนี้นะโกรธแค้นก็เลยตีไปชุดใหญ่ครับ
นากามันหักเลยมันก็เลยอ้าปากแบบนี้ฮะนะครับ

งูเหลือมเนี่ยขย่อนเอาออก ขยอกเอาเข้าใช่ไหมคะ เออ